คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
เพราะว่าเห็นใจเด็กนักเรียนชายคนนี้
คือน้องเขาก็ตั้งใจจะหารายได้เสริม

มีจังหวะที่น้องเขาคงเหนื่อยฟุบหลับ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ดีไปขโมยเงินน้องเขาอะ
ผู้ชายเสื้อสีแดงที่อยู่ในวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ
พลเมืองดีที่เขาอยู่แถวนั้นเขาถ่ายภาพเอาไว้ได้
เขาบอกว่าสงสารน้องนักเรียนชายคนนี้
ที่แบบเป่าคลุยหาเงินจนเหนื่อยแล้วฟุบหลับ
อยู่ดีใครก็ไม่รู้ใช้คำว่าใจร้ายคงไม่ผิดนะคะ

คนที่โพสต์บอกว่าตอนถ่ายเนี่ยค่ะคือ
ไม่ทันได้สังเกตนะคะว่าผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้ที่หยิบเงินไป
เนี่ยหยิบเงินไปเท่าไหร่แต่เห็นว่าหยิบไปสองครั้งนะคะ
รอบแรกมีธนบัตรใบละยี่สิบแต่ไม่รู้ว่ากี่ใบ
ครั้งที่สองมีธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทก็ไม่รู้ว่ากี่ใบ
คนโพสต์บอกว่าไม่รู้จะช่วยยังไงช่วยไม่ทัน
อยากให้ตำรวจจับตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้
แล้วอยากจะถามว่าทำไมทำแบบนี้
มันเกิดอะไรขึ้นไปหยิบเงินเด็กเขาทำไม
คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่คนโพสต์นะคะ
เขาก็บอกว่าขอให้ข้อมูลนะเพราะว่าไม่อยากให้คนมาฉวยโอกาสกับเด็กแบบนี้
คุณคารินก็ลงพื้นที่ไปนะคะพยายามจะหาน้องนักเรียนชายคนนี้นะคะ
ตามสถานที่ที่โพสต์เอาไว้ตอนนี้เปิดเทอมแล้วก็เลยไม่เจอน้อง
แต่ก็ไปคุยกับพนักงานที่ทำงานแถวนั้นเขาก็บอกว่าเห็นค่ะ
น้องนักเรียนชายคนนี้มาเป่าขลุยเป็นประจำตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดเทอม
แล้วก็น้องเขาคงเหนื่อยเป่าคลุยเสร็จเขาก็ฟุบหลับไปบ้างอะไรบ้างนะคะ
เหนื่อยด้วยร้อนด้วยไม่รู้เรื่องตอนที่เกิดเหตุ
แต่สังเกตเห็นว่าเงินในกล่องของน้องอะค่ะก็มีอยู่จำนวนนึงเลยแหละพอสมควร
มารู้ว่ามีคนมาแอบหยิบเงินน้องไปพนักงานคนนี้บอกเห็นใจมาก
เพราะน้องเขาก็ตั้งใจหารายได้เสริมมาใช้จ่ายมาจ่ายค่าเทอม
ก็เลยฝากตำรวจให้ช่วยสอดส่องดูแลให้หน่อยนะคะ
ก็หมายถึงว่าเขาก็อยู่ของเขาทั้งวันเขาก็เป่าแล้วเขาก็พักของเขาค่ะ
เป่าแล้วก็พักเป่าแล้วก็พักเป็นช่วงของเขาอะค่ะ
ก็น่าจะมีช่วงที่เขาเหนื่อยอาจจะฟุบหลับไปบ้าง
คือครั้งสุดท้ายที่เห็นก็คือกล่องเงินมันค่อนข้างจะเยอะอะ อ่า
มีแบงค์มีทั้งแบงค์ทั้งเหรียญเหมือนจะมีแบงค์ร้อยด้วย
อ่า แต่ก็ไม่เคยมีใครไปเตือนน้องเขาว่าแบบว่าเฮ้ยปุ๊บกลับแล้วแบบให้เก็บเงินดีๆ
เคยคิดแต่ในใจแต่ไม่เคยเดินมาบอกน้องเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะเสี่ยง
เพราะน้องเอาแค่สมุดเล่มเดียววางปิดกล่องเฉยอะไรอย่างนี้

แล้วพอหลังจากข่าวมันออกมาคือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามีผู้ชายมา ใช่ใช่

ใช่ น้องเขาไม่ได้โวยวายอะไรมามาบอกเรา
ไม่เห็นเดินมาโวยวายหรือแบบเดินมาถามนะว่าแบบ
พี่เห็นใครเอาเงินผมไปอะไรอย่างนี้ก็ไม่มี
ไม่ได้มาถามเพราะน้องเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ
นี่นะคะทีมข่าวของเราก็เลยลองสำรวจดูในพื้นที่แถวนั้นนะคะ
ก็มีคนไปนั่งขอรับบริจาคอยู่จำนวนนึงเลยล่ะค่ะ
อย่างเช่นนี่นะคะเป็นผู้หญิงที่หอบลูกมามาขอเงินบริจาค
เพราะว่าเงินที่ได้ก็ไม่ได้เยอะมาก
คิดว่าคงไม่มีใครกล้าจะมาหยิบเอาไป
แต่วันไหนถ้าได้เงินเยอะก็จะเก็บใส่กระเป๋าป้องกันมิจฉาชีพค่ะ